คุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดพัทลุงค่ะ
เป็นเรื่องราวของสองครอบครัวนะคะ
ลูกสาวของสองบ้านนี้ก่อนหน้านี้เคยไปเล่นวอลเล็บบอลด้วยกัน
แล้วทะเลาะกันมีปากเสียงกันเลยกลายเป็นว่ามีปัญหาระหองระแหง
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่ของบ้านหนึ่งยกพวกไปทำร้ายแม่อีกบ้านหนึ่ง

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะในพื้นที่ตำบลท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
มีนาคมก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
ทางฝั่งผู้ก่อเหตุลองนับดูก็ประมาณสักห้าคนได้
บุกเข้าไปทำร้ายนางนิพาพรหรือเปิ้ลอายุสี่สิบห้าปี
และนางสาวกฎชกรหรือแก้วอายุ ยี่สิบสอง ปีซึ่งเป็นลูกสะใภ้ของคุณเปิ้ล
เขาขายของกันอยู่ในเต็นต์หน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอะค่ะ
ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บนะคะกู้ภัยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตัวคุณเปิ้ลวัยสี่สิบห้าปีเนี่ยมีรอยฟกช้ำบริเวณต้นแขนซ้ายและแขนขวา
ส่วนคุณแก้วนะคะลูกสะใภ้ของคุณเปิ้ลนะคะมีรอยเล็บข่วนที่หน้าที่คอรอยฟกช้ำหลายจุดเลยค่ะ
หลังเกิดเรื่องทางฝั่งผู้ก่อเหตุเขาก็แยกย้ายกันหลบหนี
เราก็เลยส่งคุณกั้งพัชรวรินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะคะ
คือวันนี้ร้านปิดคุณเปิ้ลกับคุณแก้วเขายังเจ็บกันอยู่นะคะผู้หญิงสองคนเขายังบาดเจ็บกันอยู่
ทีนี้ค่ะคุณเปิ้ลก็มาคุยกับทีมข่าวแล้วเล่าให้ฟังว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่สะสมมานานกว่าสองปี
ลูกสาวของเธอ กับลูกสาวของนางตาผู้ก่อเหตุเคยไปเล่นวอลเลย์บอลด้วยกันคือแข่งวอลเลย์บอลนะคะ แล้วทะเลาะกันมีปากเสียงกันบาดหมางกันมาตลอด ก่อนหน้านี้ เวลานางตามารับลูกที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็จะตะโกนด่าเธอหาเรื่องเธอตลอดเครับ ลย
เช้าเมื่อวานนางตามาส่งลูกที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไผ่แล้วมีเรื่องกันแต่ตอนนั้นน่ะเธออุ้มหลานชายวัยขวบเศษอยู่
นางตาก็เลยกลับบ้านไป แต่พอช่วงบ่ายวันเดียวกันประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง นางตาขับรถเก๋งสีขาวมา
พร้อมกับสามี พร้อมกับพี่สาว พร้อมกับหลานชายอีกสองคนอายุสิบแปดเอง
รวมแล้วเป็นห้าคนมาทำร้ายเธอกับลูกสะพ้ายเธอโอ้โหเลยชุลมุนอย่างที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิด
ตัวคุณแก้วลูกสะพ้ายของคุณเปิ้ลก็เลยบอกว่าตอนแรกนางตามารุมทำร้ายเนี่ยนะคะ
หน่ำตีเธอ ตัวแม่สามีเห็น ก็เลยกระโดดมาขวางยกแขนมาป้องกัน
ก็เลยถูกตีที่แขนจนได้รับบาดเจ็บ ส่วนนางปุ้มเอาไม้กวาดด้ามแดงมาตีหัวตีหน้าแม่สามีเธอ
หลังเกิดเหตุยังดีมีคลิปคือพลเมืองดีถ่ายภาพเอาไว้ได้
ก็เลยเห็นว่าหลานชายของนางตาทั้งสองคนที่อายุสิบแปดเองอะค่ะ โอ้โหมีอาวุธติดมือมาด้วย
หลานชายคือในโจ้กับในต้นมีอาวุธมาด้วยนะคะก็เลยยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีตำรวจมาช่วยระงับเหตุนะคะ
แต่ตัวคนเจ็บเขาบอกว่าเขาก็จะเอาเรื่องอะเพราะว่ายังไม่ได้รับใบแจ้งความที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
วันศุกร์นี้ตำรวจนัดไปให้สอบปากคำกันแล้วอะค่ะ ครับ
ลูกสาวมันรอบเรื่องกัดเลย ที่โรงเรียนตาแก้กับเรื่องแก้นโปนค่ะ รอบ ไม่โต๊กไม่ไรกันมาเด็กนัวเนี่ย ซึ่งมันเนี่ยกลายเป็นตลกก็คือไม่ปล่อยใจพอเห็นนายเห็นไรก็
คือเขาไปเขาก็ด่าโต้อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ก็ไปป่าปวกมากะห้าคน จ่ายซ้ำยิงสองมากัน
มีอาวุธมีบีดดำยาวแล้วก็มีไม้แบ็คบอล
เข้ามารุมเลยเอาไม่อยู่เลยค่ะ
เขาด่าทุกวันนะคะแบบด่าทอกันด่าแทกกันทุกวัน
ก็มาจอดรถใกล้ๆแล้วก็ด่าค่ะด่าทุกวันเลยจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกันเพราะว่า เป็นผู้ชายไม่ควรทำร้ายผู้หญิง
ควรยกพวกมาแบบนี้ค่ะมันเกินไป ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เข้าไปห้ามนะคะป้าจิตค่ะอายุเจ็ดสิบสี่แล้วค่ะ
ตอนนั้นนั่งอยู่บนซาเล้งขายน้ำอยู่หน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
เห็นกลุ่มของนางตาผู้ก่อเหตุปรีเข้ามามาถึงทำร้ายเลยนะคะ
มาถึงรุมทำร้ายเลยตัวเองก็เข้าไปห้ามแต่ว่าถูกนางปุ้ม
พี่สาวนางตาด่าสวนออกมา ขออภัยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ด่าป้าจิต
แกว่าอีแกอย่ามายุ่ง โอ้โหด่าแบบนี้เลยอะแกบอกแกจะไป
ห้ามแกจะไปช่วยแบบฝั่งผู้ก่อเหตุตะโกนด่าแกแบบนี้ มีผู้ชาย
คนเป็นลูกค้ามาซื้อน้ำแข็ง ก็เข้าไปช่วยเข้าไปห้ามแต่
เอาไม่อยู่เหตุการณ์มันชุลมุนมากค่ะจังหวะนี้ป้าจิต
บอกว่าเห็นกลุ่มของนางตาที่เป็นทางฝั่งผู้ก่อเหตุ
นะคะมีอาวุธจริงนะไม่ได้มีแค่ไม้เบสบอลนะมีทั้งมีด
สั้นมีทั้งมีดยาว และที่สำคัญ ที่เกิดเหตุอะช่วงเวลา
มันเป็นเวลาที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกำลังจะเลิกเรียนชาว
บ้านเด็กเขาตกใจแตกตื่นกันหมด
ตอนเช้า ว่า น้องน้องนี้ ก็ไม่กว้างเลย ไม่กว้างเลยโบนี้จัดโอดจริง ๆ เลย
สู้ไม่ได้เลยก็อีแรงก็ไม่กวังเลยเนี่ยคุณมัน
เขาเขาก็ด่าคนที่มาช่วยด้วย
เขาก็ด่าเลยนะนี่แหละปลาก็ด่ากับปลาแต่ว่าปลาที่ว่าเขาด่ามันไม่เจ็บ
คุณผู้ชมคะผู้ปกครองบางคนที่ไปรับลูก
ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ให้ข้อมูลนะคะว่า
เมื่อวานนี้ลูกเห็นภาพคนทะเลาะกัน
ลูกตกใจเสียขวัญมากลูกไม่อยากไปโรงเรียน
ก็ต้องตะล่อมต้องคุยซื้อขนม
หลายร้อยบาทกว่าลูกจะไปโรงเรียนได้
แล้วเนี่ยเดือดร้อนกันแบบนี้ ใครรับผิดชอบอะ อืม

ทีมข่าวของเราก็พยายามไปสอบถามทางฝั่งผู้ก่อเหตุด้วย

ข้อมูลมันจะตรงกันไหมอะไรแบบนี้นะคะ
ก็ไปสอบถามพยายามจะไปถามนางตาที่บ้าน
จริงแล้วบ้านของนางตากับตัวคนที่ถูกทำร้าย
ก็คือคุณเปิ้ลนะคะ ห่างกันแค่สองร้อยเมตรเอง ครับ
อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันพื้นที่ตำบลท่าแคร์อำเภอเมืองพัทธลุง
แต่ญาติของนางตาบอกว่าไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูล
ไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์และห้ามบันทึกภาพอะไรทั้งนั้น
ให้ข้อมูลสั้นแค่ว่านางตาเองก็อยู่ที่โรงพยาบาล
ไม่สะดวกให้ข้อมูลอะไรจะไปให้ข้อมูลที่โรงพักเท่านั้น
ก็คือประมาณว่าตัวนางตาเองก็เจ็บเหมือนกันอย่างนี้ค่ะ